มาดูต่อกันที่เรื่องนี้นะคะอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย
ฟังแล้วนะคะบอกเลยสำหรับใครที่เจอเพื่อนบ้าน
เธอเนี่ยเลี้ยงน้องหมาชื่อว่าไม้หมอน

ดูแลทุกอย่างไม้หมอนมีสามขาใช่ไหม
แต่ว่าประเด็นคือล่าสุดเนี่ยโดน
น้องหมาของเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะก็ปล่อยมา
พังรั้วเข้ามากัดไม้หมอนนะฮะ

เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีการตกลงกันแล้วแหละว่าคู่กรณีจะรับผิดชอบ

แต่พอเชียร์นำบินค่ารักษาพยาบาลจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อย บาท

คุณเพื่อนบ้านจ่ายมา สามพัน บาทค่ะ

บินที่ให้มาเนี่ยมันแพงไปหรือเปล่า
พร้อมกับว่าพยายามเจรจากันแล้ว

ก็เลยเออไปตกลงกันที่โรงพักดีกว่า
เพราะว่าอยากจะให้เจ้าของน้องหมาอีกบ้านหนึ่งเนี่ยนะคะ
รับผิดชอบในการกระทำของสัตว์เลี้ยงตัวเองด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกค่ะ

ถ้ามันไม่ถูกกันกันบ้างเจอกันกัดกันบ้าง

คือเราก็เห็นว่าเรื่องอย่างนี้

เราเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับสุนัขอยู่แล้วอะค่ะ
ข้อสองคือเราก็เห็นแก่ความที่แบบ

แล้วเราไปเรียกร้องว่าให้มารับผิดชอบอะไร
มันไม่ใช่แต่เราเห็นว่าตักเตือนกันแล้ว
คุยกันแล้วแล้วก็เหมือนหลายครั้งแล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้คือขอให้

โดยเฉพาะที่มีบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคุณผู้ชม
มันมีหลายกรณีที่พิพาทกันเยอะค่ะก็

ก็คือแค่ ดูแลค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะ

แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าไปก่อเรื่องความรำคาญอะไรอย่างนี้